เป็นเหตุการณ์ใกล้ตัวใครบางคนก็ได้นะครับคุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ย
ร้องเรียนสื่อเกี่ยวกับเรื่องของอาการของลูกชายตัวน้อยของเธอ
ถูกหามส่งโรงพยาบาลเพราะว่าหายใจไม่ออกนะฮะ

แล้วก็คุณแม่บอกว่าอาจจะเกิดจากห้องข้างสูบกัญชา
คุณผู้ชมฮะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดหรูแห่งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่า
ก็คือนางสาวอาภาพันธ์ศรีดาชาติอายุ ยี่สิบแปด ปี
ก็อุ้มลูกชายดูสิเข้าห้อง
ก่อนจะมีเจ้าหน้าที่จากคอนโดมาช่วย
นำตัวน้องส่งต่อให้เจ้าหน้าที่กู้ชีพที่รออยู่ด้านล่าง
เพื่อส่งตัวรักษานี่อุ้มออกมาจากห้องนะแล้วก็วิ่งลงไปข้างล่างแบบนี้

คือลูกชายของเธอมีอาการแบบเหมือนมึนเมา
อาเจียนเวียนหัวแน่นหน้าอกร้องไห้แบบไม่ได้สติเลยนะครับ
หลังจากนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ได้ทำการรักษา
แล้วก็แจ้งว่าลูกชายของเธอได้รับผลกระทบจากควันของอะไรรู้ไหมฮะ

คุณดูสิเด็กน้อยแทบไม่ได้สติแล้วนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในคอนโดหรูแห่งหนึ่ง
ย่านถนนช้างคลานตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ผู้เป็นแม่เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่าช่วงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะ

มีคนที่เช่าห้องตรงข้ามเนี่ยนะฮะ
สูบกัญชาจนกลิ่นมันเล็ดลอดออกมาบริเวณโถงทางเดิน
พอเธอนะผู้เป็นแม่กับลูกออกไปทำธุระ

ไปประมาณสามสิบนาทีนะรู้สึกเวียนหัวทันที
หลังจากนั้นลูกก็มีอาการอย่างที่บอกไปนะครับ
มึนเหมือนมึนเมาอาเจียนเวียนหัวร้องไห้นะฮะ

ก็เลยพากันกลับมาที่พักที่ห้องแห่งนี้

แม่เห็นท่าไม่ดีก็เลยเรียกนิติคอนโด
เรียกรอปภมาช่วยกันแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
พอรับทราบจากหมอว่าลูกเนี่ย
อาจจะได้รับผลกระทบจากควันของกัญชา

พร้อมกับแจ้งเจ้าของห้องพักฝั่งตรงข้าม
ซึ่งเป็นชาวจีนแต่ให้เช่าห้องต่อไงคุณ

จากห้องดังกล่าวเปิดเป็นห้องให้เช่ารายวัน

ถึงจะให้เขารับผิดชอบ ลูกของเรามีอาการป่วยหนักจากกัญชา
ถึงจะให้เขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาของลูกเรา
เขาปฏิเสธที่เราก็เลยทำการไปแจ้งความ
กับทางเจ้าหน้าที่ที่คอนโดคือนิติ
เพื่อเข้าแจ้งความที่เชียงใหม่
ผู้เป็นแม่กับทางนิติคอนโดไปแจ้งความ

แต่คุณแม่เปิดเผยว่าอะไรรู้ไหม
ตำรวจบอกว่าไม่สามารถทำอะไรได้เพราะตอนนี้กัญชาเสรี
คุณแม่ก็เลยนำเรื่องนี้มาร้องสื่อขอความเป็นธรรมด้วยนะครับ
เดี๋ยวสื่อต้องตรวจสอบเรื่องของข้อบทกฎเกณฑ์อะไรต่อไปนะ

เพราะมันได้รับผลกระทบในทางสาธารณะนะครับ